พระเอกแอนดิวเก็กสันคัมแบ็คคราวนี้บอกเลยว่างานแน่นเอี๊ยดจริง ๆ นะคะ
ล่าสุดละครกำลังออนแอร์อยู่และก็กำลังจะมีละครที่กำลังจะเจาะคิวถ่ายทำอยู่เหมือนกันนะคะ
จนทำให้หลายคนเป็นห่วงจริงว่าเออพี่เอ็นดิวจ๋าพี่เอ็นดิวเนี่ยเอาเวลาไหนไปพักผ่อนนะคะ
ซึ่งนักแสดงหนุ่มบอกว่าโอ้ยไม่ต้องกังวลไม่ต้องกังวลเรื่องพักผ่อนนะพี่แบ่งเวลาไว้อยู่แล้วนะ
แต่ประเด็นที่ถูกแซวค่ะคือเจ้าตัวจะหลงรักนางเอกที่ประกบคู่หรือไม่นั้นไปฟังกันค่ะ เอกยังไงเป็นนางเอกก็สวยทุกคนแล้วนะครับ
ไม่ดีถ้าเป็นสเปคเรายิ่งอยู่ใกล้ยิ่งไม่ดีเดี๋ยวทำงานไม่ไม่สะดวกใจเดี๋ยวไปหลงรักนางเอกแล้วทำงานลำบากตั้งเส้นไว้เวลาทำงานเนอะแล้วก็แบบว่าต้องอยู่กับบทเนอะแล้วก็มองไปแล้วก็แหมอยากจะเกินเส้นนี้จังเลยเนอะ

แต่มันเป็นแค่ส่วนหนึ่งดูอยู่เยอะเลยครับมันยัง

ถ้าจะต้องมีแฟนหรือมีคนคุยหรือว่ามีภรรยา
เพราะว่าแค่เพราะว่าเหงาผมว่ามันไม่โอเคหรอก

ทำงานไปก่อนแล้วค่ะให้สาวสบายใจเนาะ
ตอนนี้ก็ละครที่ออนแอร์ก็ประกบคู่กับคุณเชียร์ที่คำพร
ก็เป็นโรแมนติกดราม่านะคะเข้มข้นทีเดียวก็ไปติดตามกันได้นะ จ๊ะใช่แล้วล่ะค่ะ